คุณผู้ชมครับไปวิเคราะห์กันถึงจดหมาย
ที่มีการเขียนเปิดผนึกไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ให้ตรวจสอบการทุจริตของข้าราชการทุกหน่วยงาน
ไม่ใช่ตรวจสอบแค่บางช่วงเวลาที่มีการเกิดเหตุการณ์เป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาเท่านั้นนะครับ
ซึ่งผู้เขียนก็คืออดีตข้าราชการของกระทรวงศึกษาธิการที่ถูกดำเนินคดีเอาผิด
ในเรื่องของการทุจริตกองทุนเสมาพัฒนาชีวิต
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ปลายปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา

ที่นักข่าวก็ทำงานกันอยู่ครับ
มีคนเอาจดหมายมาส่งฉบับหนึ่ง
หนังสือพิมพ์เสนอข่าวนี้บางฉบับเท่านั้นเองครับ
ฉบับหลายสำนักข่าวเขาไม่นำเสนอ
เพราะเข้าใจว่าจดหมายฉบับนี้เป็นของปลอม

ประธานคณะกรรมการสอบ เรื่องการทุจริต
ก็บอกว่าน่าจะเป็นจดหมายปลอม
เพราะฟรอนต์ตัวหนังสือไม่เหมือนกัน
จดหมายฉบับนี้ ลงชื่อ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นข่าวนั่นแหละครับ

อดีตข้าราชการสำนักประหลัด
ที่รับผิดชอบกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตคนนี้
ในข่าวรายงานว่าตอนบ่ายสองโมง
มีผู้ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
นำซองเอกสารสีน้ำตาลจ่าหน้าซอง

ลงชื่อโดยคุณรจนาสินที
เนื้อหาเนี่ยในจดหมาย คือตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะไม่ใช่คุณลจนาสินที
แต่เนื้อหาในจดหมายที่เขียนมาของจริงครับ

ฉะนั้นถึงไม่อาจจะไม่ใช่จดหมายที่ลงที่ของคุณรจนา
แต่เนื้อหาในจดหมายของจริง

ผมจึงคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเอามาขยายความขีดเส้นใต้หน่อย

หนึ่งประเด็นที่ว่าตัวเองเนี่ยเวลาโดนเรื่องเนี่ย
ถูกเร่งรัดตั้งคณะกรรมการสอบและพิจารณาโทษโดยเร็ว
ประการที่สองอันนี้สำคัญ
ที่คุณรจนาที่อ้างว่าชื่อรจนาเนี่ยฝากถึงสังคม
บอกว่ากรุณานายกได้โปรดเร่งรัดจัดการให้ทุกหน่วยงานที่มีปัญหาการทุจริตทุกงานทุกโครงการ
ไม่ว่าจะมีมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
คดีในสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูบุคลากรทางการศึกษา หลายคดี มีความเสียหายหลายพันล้านบาท
คดีก่อสร้างสนามฟุตซอลทั่วประเทศ
มีความเสียหายหลายร้อยล้านบาท
นึกออกไหมฮะเมื่อสามสี่ปีที่ผ่านมา
ประโยชน์ว่าท้องถิ่นใครเอาไปทำสนามฟลูตซอน
แล้วก็ไปสร้างผิดสถานที่
วัสดุก็ใช้ไม่ได้สร้างไปสร้างมา

ตรงนั้นหมดไปหลายร้อยล้านบาท

ป่านนี้ไม่มีใครรับผิดชอบ
ยังหาตัวคนทำผิดไม่ได้

โครงการไทยเข้มแข็งของอาชีวศึกษา

จดหมายนี้บอกว่าเสียหายไปหลายพันล้าน

นี่ก็กำลังเป็นข่าวอยู่หลายวันก่อนเนี่ย

และมีทีท่าว่าจะต้องขยายเงิน

จดหมายฉบับนี้บอกว่าเสียหายไป สามพัน ล้าน
อ้าวแล้วทำไมไม่มีใครไปจัดการเอาอีกมีอีกโกงเงินธนาคารกรุงไทยก็เสียหายเป็นหมื่นล้าน มีการ ทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อ่าเนี่ยไอ้ซื้อรถดูดทรายดูดโคลนอะไรกันเนี่ยก็ ก็เป็นหมื่นล้านเป็นหลายพันล้าน มีความเสียหายทุจริตโครงการตำบลละห้าล้าน อันนี้ของปีที่แล้วสองปีที่แล้วก็เสียหายไปเป็นหลายพันล้าน แล้วมาโครงการโกงเงินคนจนของกระทรวงพัฒนาสังคมอันนี้ก็รู้กันอยู่
ทั้งหมดเนี่ย ที่อ้างว่าเป็นจดหมายของคุณรจนาสินทีเนี่ยมีรายละเอียดเยอะนะครับ โครงการรับจำนำคงรับจำนำข้าวอะไรต่างๆเนี่ย
คำถามก็คือว่า สิ่งที่ ปรากฏอยู่ในจดหมายฉบับนี้ จริงไหมจริงทั้งนั้นครับ
เธอก็เลยตั้งคำถามว่า ทำไมโครงการเหล่านี้ เงียบหายไป
ทำไมของเธอเนี่ยไม่กี่วัน ให้ออก แล้วโครงการต่างๆที่ยกมาเป็นสิบโครงการแล้วเสียหายกันมากมายมหาศาล ทำไมจนป่านนี้ไปไม่ถึงไหน นี่
แล้วในจดหมายฉบับนี้บอกว่าแม้โครงการที่มีความเสียหาย ที่คสช.รัฐบาลนี้ใช้อำนาจโดยผ่านมาตรา สี่สิบสี่ ในระยะเวลา สามสี่ ปีมานี้
บางโครงการมีมูลค่าความเสียหายมหาศาล ผู้กระทำความผิดจำนวนมาก แต่หาคนผิดมาลงโทษได้กี่ราย
หรือแม้แต่โครงการมหาโปรเจกต์ ที่รัฐเสียหายหลักพันหมื่นแสนล้าน
หากสามารถเร่งรัดคนผิดมาลงโทษได้ภายในไม่กี่เดือนเหมือนที่ทำกับเธอเนี่ย
ป่านนี้คนก็จะได้รู้ว่า แต่ละโครงการเนี่ยใครบ้างที่เป็นคนกระทำความผิด
ฉะนั้นผมคิดว่า จดหมายฉบับนี้เนี่ย ไม่อาจจะไม่ใช่ของคุณรจนา เป็นของใครก็ไม่รู้ทำปลอมขึ้นมา
แต่ในเนื้อหาที่ลำดับความมาแต่ละโครงการแต่ละโครงการว่ามีโครงการอะไรบ้างที่โกงกันมหาศาลเนี่ยของจริงครับ

ตอนช่วงท้ายเธอบอกอย่างนี้
กรณีของดิฉันจะทำให้สังคมและบ้านเมืองได้รับประโยชน์ คนกระทำผิดจะได้เกรงกลัวขอท่านนายกโปรดอย่าลืม
หากกรณีนี้เป็นเหตุการณ์ให้ปรากฏ การเร่งรัดเอาผิดเพื่อนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้โดยรวดเร็ว
และเป็นธรรมก็ขอภาวนาให้เกิดผลกับคดีทุกหน่วยงานเพื่อเป็นการรักษาประโยชน์ประเทศชาติ
แล้วสุดท้ายบอกอย่างนี้
ดิฉันขอฝากกราบขอโทษคุณแม่ซึ่งอายุมากแล้วขอโทษญาติพี่น้องคนใกล้ชิดทุกคน ที่ดิฉันได้สร้างตราบตราบาปในชีวิตให้กับพวกเขาเหล่านั้น
ทั้งที่พวกเขาไม่เคยรับรู้เรื่องเหล่านี้มาโดยตลอด ทั้งผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานที่ทำให้เสื่อมเสีย มาสู่องค์กร
ซึ่งดิฉันอาจจะใช้เวลากับหน้าที่การงานมากเกินไปจนลืมว่าเวลาของดิฉันนั้นสั้นนัก
ฉะนั้นก็เธอสุดท้ายบอกนี้
หากชีวิตที่ผ่านมา ห้าสิบเก้า ปีดิฉันได้สร้างปัญหาก่อกรรมทำบาปไว้ก็ขอน้อมรับ
แต่หากการกระทำของดิฉันประกอบคุณประโยชน์และความดีเป็นกุศล
ดิฉันก็นอบน้อมมอบให้แก่ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่ดิฉันเคารพรัก

ทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้อหาในจดหมาย
ซึ่งผมคิดว่าไม่ควรจะปล่อยให้จดหมายฉบับนี้ หายไปเฉยๆครับ
ไม่ควรให้จดหมายฉบับนี้หายไปเฉย
ทำยังไงที่เนื้อหาในจดหมายฉบับนี้ ควรจะได้รับ
ควรจะได้รับการเอาใจใส่และไล่ลงไปทีละฉบับทีละเรื่องทีละเรื่อง
เอาล่ะเอาวันนี้นำมาขีดเส้นใต้ไว้แค่นี้ก่อนครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องตามนะ
ค่ะ คือก็ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นจดหมายจะจริงหรือจะปลอมแต่เนื้อในนั้นแหละที่สำคัญ
ถูกต้องนะครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ